ท่านผู้ชมครับ การ นัดหมายการชุมนุมการเคลื่อนไหวต่าง
ของผู้ชุมนุมกลุ่มรัศดรหกสามในขณะนี้ที่วัยรุ่นเยาวชนเยอะ

ก็จะเป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะฮะสัญลักษณ์หรือว่าการสื่อความหมาย

ใช่ค่ะตัวเลขสูตรคำนวณโอ้โหหลายอย่างค่ะ
เราไปเห็นตรงนี้เราก็แบบเอ๊ะอะไรนะฮะ

ก็เลยลองถอดสูตรดูหน่อยสมการต่างที่อยู่ในชั้นเรียนนะฮะ
ที่เขาเอามาเป็นลักษณะของการสื่อความหมายแทนความหมายกันนะครับ
ไปถามรองศาสตราอาจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสนะฮะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ของเขาเนี่ยนะฮะจากตรงนี้ก่อนนะ คุณเขมสอน เราห่างหายการเรียนมานานแล้วค่ะ ขนาดคุณเขมสอนยังบอกห่างหายผมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ
คุณภาคภูมิแหมทำเป็นไม่รู้
น้อง น้องว่าได้ แซวพี่อุ๋ยได้นะ
ว่าได้แต่อย่าเยอะ อย่าว่ามาก
กำลังสองบวกอะไรเนี่ยเขาบอกมันจะได้ออกมาเป็นวงรีด้านซ้าย
เมื่อสักครู่เนี้ยได้ไปอันหนึ่งแล้วอ่า
ถ้าเป็นสมการนี้จะเป็นวงรีด้านซ้ายนะครับ

ตรงนี้นะครับไปเรื่อยเลยฮะไปเรื่อยเลยนะครับนะครับ
แล้วก็จะมีอีกสมการหนึ่งเขาก็จะเป็นลักษณะ

อาจารย์ออสบอกถ้าเกิดคุณถอดไปถอดมานะ
สมการที่เขาเขียนเขียนเขียนกันเนี่ย
มันจะรวมกันเป็นรูปนี้พอดี
รูปสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว ค่ะ
ของการประกาศ ของคณะราษฎรที่เป็นเด็ก
ใช้ภาษาทางคณิตศาสตร์ในการเขียนนะครับสมการ
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเฉลยให้ดูนะครับว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับเดี๋ยว
บวกอยู่ด้านซ้ายลบอยู่ด้านขวาก็จะเป็นวงที่อยู่ด้านขวานะครับ
แล้วก็สมการกลางที่เขาใช้อีกตัวหนึ่งก็คือ
กำลังสองแล้วหารด้วย สิบสองจุดสองห้า เท่ากับหนึ่งนะครับ
เวลาถอดสมการแล้วมันก็คือ วงรีที่อยู่ตรงแนวแกน x นะครับ
มันก็คือรูปมือที่ชูสามนิ้ว
ขอบคุณอาจารย์ออสนะฮะ อาจารย์ยังช่วยถอดอักษรกับตัวเลขอีกหลายตัวนะที่เขาแชร์กัน
ใช่ค่ะเอามาดูเรื่องของสัญลักษณ์อะไรต่างเนาะเป็นภาษาเขาเนาะ
ตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทางลัดก็มีที่อาจารย์ออสบอก
อาจารย์ออสบอกว่าเป็นตัวอักษรเป็นตัวเลขที่มาจากเลขฐานสิบ
เมื่อนำโค้ดทั้งหมดนะครับ ไปใส่ในโปรแกรมกราฟิกเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปขึ้นรูปเป็นรูปชูสามนิ้วเหมือนกัน นี่ อ๋อ
นี่นะฮะมีลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับคืออันนี้เป็นพวกโค้ดลับทางคณิตศาสตร์ของเขานะ
ในการนัดหมายหรือว่าการแสดงสัญลักษณ์แสดงออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์ออสเซ็นให้ด้วย
ทำให้เราก็ได้เรียนรู้ไปกับน้องนะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขขออภัยน้องนะเรื่องตัวเลขพี่สองคนนี่ไม่ได้เรื่องจริง
ยิ่งผมนี่ไม่ต้องมาถามเลยฮะ สูตร เสิร์ช คำนวณอะไรนี่โอ้โหไม่ไหวเลยผมนี่ ไม่ได้ เรื่อง จริงๆ
เอาเรื่องของภาษาไหมล่ะภาษาไทยอะไรอย่างนี้นะนะพอได้พอได้มาดูเรื่องของภาษาค่ะ
วันนี้ก็มีแกงใช่ไหมที่เขาแบบปั๊มตัวเบอร์เลอร์เลยวันนี้แกงเดี๋ยวไป big surprise ไปพรุ่งนี้แทนเนี่ย ใช่
มามาเรื่องของภาษากันบ้างนี่ค่ะแกงเทโพ แกงเนี่ยคือแกล้งอย่ามาแกล้งกัน เทนี่เราพอรู้เทแบบทิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ โพ นี่ ครับ
Police ตำรวจอย่างนี้ค่ะแกงเทโพก็แกล้งทิ้งตำรวจก็อาจจะหลอกล่อเรื่องของจุดที่จะไปรวมตัวกันอะไรแบบนี้นะคะ
มีคำอื่นๆด้วยนะคะ ปฏิบัติการจุกเท่ากับสับขาหลอก แครอทหมายถึงพระค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของสีด้วยนะคะ เบบี้แค อืม อ่า
หมายถึงเนรนะคะ หัวชัยเท้าหมายถึงแม่ชีนะคะ ครับ ครับ
จะเอาพวกผลไม้มาแทนสีพวกนี้ใช่ไหม
บล็อกโคลี่สีเขียวก็หมายถึงทหาร
อย่างนี้ค่ะครับม็อกค่าก็คือตำรวจก็สีน้ำตาลสีกากีอย่างนี้นะคะ
ตามชุดเขา ครับ ใช่ค่ะ
เมิร์ฟคือผู้ชุมนุมที่โดนสีฟ้าก็คือที่โดนฉีดน้ำ
นี่นะคะส่วนลูกชุบก็คือดาราที่อยากชุบตัวตามกระแส
อันนี้เป็นคำของกลุ่มภาษาม็อบเขานะไม่ได้ว่าอะไรใครนะคะ
ไปถึงก่อน บางทีเราเราก็ต้อง เราก็ต้องไปดูตามว่าเอ้ย ไปถึงก่อนก่อนนักข่าวอีกนะ
คือแบบสืบราชการลับคือรู้หมดเลยว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะไปไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
รู้ก่อนเลยนะ นะมีอีกนะคะภาษาม็อบนะคะ

ครับ มีอีก ไหมฮะ ไปเรื่อยๆเลยครับ โดราเอมอน คือน้องๆเนี่ยเขามองว่าเวลานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย ที่เป็นแกนนำคณะก้าวหน้าใช่ไหม เวลาที่มาที่เวทีชุมนุมเนี่ยจะชอบใส่เสื้อคลุมสีน้ำเงิน แมีอีกใช่ไหมคะอะ ค่อยๆไล่เรียงดูเลยค่ะ อ๋อคุณธนาธร ค่ะ อืม ล้วเวลาแล้วเขาจะคลุมฮู้ดแล้วก็มีมัดเชือกมันก็จะแบบเป็นลักษณะ
หัวแบบกลมเหมือนโดราเอมอนเนี่ยเวลาใครเห็นเขาก็เอาวันนี้โดราเอมอนมาที่เวทีเราอะไรประมาณอย่างนี้
มะเขือเทศไม่รู้มายังไงนะยมบาลนะฮะ
ข้าวโพดดิบก็เสื้อเหลือง
เกียมเกียมก็มาจากเตรียม
ประมาณอย่างนี้ฮะเขาจะคุยคุยกันเวลาเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้
ทั้งในเวทีชุมนุมหรือว่าในโลกออนไลน์ที่เขาสื่อสารอะไรกันตามช่องทางต่าง
เป็นสัญลักษณ์ในการสื่อสารนะคะถ้าเกิดน้องหรือกลุ่มผู้ร่วมชุมนุม
มีคำอะไรเพิ่มเติมส่งมานะส่งมาบอกพวกพี่ได้นะ

สถานการณ์การชุมนุมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามกันต่อนะฮะ
เพราะว่าเป็นวันที่เขาบอกเขาจะนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งเป็นบิ๊กเซอร์